ยังอยู่เรื่องบนท้องถนนคุณผู้ชมที่ระยองเนี่ยมีกลุ่มกระบะแต่งซิ่งเนี่ย
เขามารวมตัวจะแข่งรถซิ่งกันโอ้โหเบิร์นดังเอี๊ยดเอี๊ยดกันเลยนะ
แต่ดันไปแข่งเอาตีหนึ่งตีสอง ชาวบ้านบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับ อืม
โอ้โหควันขโมงเลยคุณผู้ชมฮะเหล่ากระบะแต่งซิ่งเนี่ย
ยึดถนนสาธารณะไปซะแล้วนี่คือในซอยมาบยางพรสิบแปด
ปลวกแดงที่ระยองครับคนแถวนั้นก็เดือดร้อนนะสิ

หนวกหูเสียงรถกระบะแต่งซิ่งพวกนี้แหละ ก็มีกล้องวงจรปิดของร้านค้า
ในแถวนั้นจับภาพไว้ได้ครับขณะที่รถกระบะสองคันเนี่ย
สีส้มคันสีขาวคันมาจอดเทียบเคียงกันตรงนี้ครับ ราวกับว่าพูดคุยตกลงอะไรกันสักอย่างหรือเปล่า
หรืออาจจะตกลงในการแข่งกันครั้งนี้ แล้วสองคันนี้ค่อยๆถอยลงมานิดหนึ่งฮะ
ถอยลงมาเหมือนจะตั้งหลักตรงจุดสตาร์ทแม่มีแบบนี้ด้วย อืม
สักพักหนึ่งมีวัยรุ่นเสื้อขาวครับวัยรุ่นเสื้อขาวให้สัญญาณเท่านั้นแหละ
ปล่อยควันดำเบิร์นยางวิ่งออกไปตามสไตล์กระบะแต่งซิ่งเลยฮะ หลังได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังถนนเส้นนี้ ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบครับ
แม่ค้าท่านหนึ่งก็เล่าแบบนี้ว่าไอ้กลุ่มรถพวกนี้นะน้องนักข่าว
มันจะมารวมตัวกันแข่งทุกคืนแหละตีหนึ่งตีสองโอ้แล้วเวลาพักผ่อนนอนหลับแท้ๆเลย
มาแข่งกันแบบนี้เดือดร้อนนะสิเดือดร้อนพวกเขาอยากฝากไปถึงกลุ่มที่มารวมตัว
พวกกระบะแต่งซิ่งเนี่ยบอกพวกคุณเนี่ยมีเงินซื้อรถกันแล้วตังค์เติมน้ำมันก็มี
ตังค์ผ่อนค่างวดก็มีที่คุณไม่มีคือจิตสำนึกนะ ควรจะมีจิตสำนึกหน่อย อืม
แล้วก็อยากให้ตำรวจลงพื้นที่รับมาจัดการปัญหานี้ให้เร็วที่สุดเลย
ทางเจ้าของท้องที่อย่างตำรวจสภปลวกแดงเนี่ยก็บอกว่าก็เข้ามาตรวจสอบแล้ว
ตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่ว่า วัยรุ่นกลุ่มที่มารวมตัวกันที่มาขับกระบะแต่งซิ่งกันเนี่ย
มาจากไหนเป็นใครจะได้ตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ
โอ้ฝากตำรวจด้วยนะฮะตำรวจสพปลวกแดงนะครับ
นี่ขนาดกลางคืนยังเห็นควันดำแบบนั้นนะ เออ